ไปดูเรื่องราวการสร้างอาชีพในช่วงของหน้าฝนกันหน่อยค่ะ
อย่างที่คุยกันมาตลอดว่าช่วงนี้ฝนมันตก
เรียกว่าฮวกนั่นแหละอ๋อฮวกฮวกฮวกเอามาทำเมนูอุ้ยหลากหลายมากมาย
ครับ ช่วงนี้ที่ยโสธรค่ะคุณผู้ชมก็มีฝนตกลงมาเหมือนพื้นที่อื่นๆนั่นแหละ
แล้วก็มีน้ำท่วมขังตามทุ่งนา ขณะที่เขากำลังรอที่จะปักดำทำนาข้าวนี่นะคะ
ก็มี กบเขียดมาวางไข่เพื่อขยายพันธุ์ส่งผลดีต่อชาวบ้าน
ก็พากันนำสวิงหรือว่าพวกเครื่องมือจัดสัตว์น้ำต่างเนี่ย
มาจับลูกออสไปปรุงเป็นอาหาร พอจับได้เยอะก็เอาไปขาย
เป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวเลยนะคะอย่างครอบครัวของนางหนูชูรัฐ
เป็นชาวตำบลตาดทองอำเภอเมืองเยอะโสธร
บอกว่าช่วงนี้ตามทุ่งนาใกล้หมู่บ้านมีน้ำขังเยอะมากเลย

เวลาเอาอุปกรณ์จับสัตว์น้ำไปกวาดไปครูดในน้ำ

กระโดดดึงกันโอ้ยหลายพันตัวเลยนะคุณผู้ชม
ก็ถือว่าเป็นช่วงที่สร้างรายได้เป็นอย่างดี
เพราะลูกออสนี่นะคะ
สามารถขายได้ถึงกิโลกรัมละสี่ร้อยบาท
หรือว่าขีดละสี่สิบบาทเลย
วันหนึ่งสามารถจับได้กว่า สองถึงสาม กิโลกรัม
บางตัวมันก็เป็นเริ่มมีแข้งมีขาแล้วนะ
มีแบบงอกหางหางเริ่มหด
บางคนก็กินเอาไปทำหมกอุ๊ยอร่อยกัน
เพราะฉะนั้น ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้า

ช่วงนี้เพลงนี้กำลังมาก กำลังมากำลังมา
เพราะฉะนั้นขายได้วันวันหนึ่งเนี่ย

แปดร้อยนี่ไม่น้อยเลยนะคุณนะ
คูณไปสักสิบวันก็แปดพันแล้วนะคะ

ถือว่าวิกฤตมันมาฝนมันมา
มันก็นำพาซึ่งรายได้มาด้วยแบบนี้
พี่น้องเกษตรกรยิ้มหน้าบานเลยคุณผู้ชม

มีเมนูป่าเมนูธรรมชาติแบบนี้
ได้ทานสดกันก็แฮปปี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะ
คือเมื่อวานนี้คุณผู้ชมส่งไลน์มาเยอะมากเลย
เมนูหน้าฝนส่วนใหญ่ก็จะเป็นนี่แหละ

อึงทอดกระเทียมกบทอดกระเทียมอะไรอย่างนี้

เยอะมากเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝน